ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยก็แน่นอนว่าไม่มีเหตุจำเป็น
ไม่ใช่อาชีพที่เขาให้ความจำเป็นเอาไว้ในการเดินทางเนี่ย
ออกนอกเคหสถานไม่ได้ นะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคน ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเดือดร้อนหมดนะครับ
แต่ที่เชียงใหม่มันมีหัวขโมยอยู่สองคน
ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์เลยมันก็ไปก่อเหตุ
โรงที่อำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวท่านไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะไปขโมยข้าวของของเขานะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาเดือดร้อนไปหมดเลยครับ
สองคนนี้ครับตัดผ้าใบที่เขาขึงหน้าร้านเอาไว้
แล้วก็เดินเข้ามาภายในตลาดฮะเดินเข้าไปร้านนู้นร้านนี้
โอ้โห ขโมยหมดเลย ทรัพย์ส่งทรัพย์สิน ค่ะ
โดนไปสามร้านนะฮะ อืม คือบางร้านเนี่ย
เขาเก็บเงินเหรียญเอาไว้อะเขาไว้ทอนทอนลูกค้า
รวมกันแล้วก็เยอะ รวม กวาดไปหมดเลยอะ

มันก็เอาไปหมดเพราะบางทีพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่เอากลับ
มันหนักเขาก็จะเก็บไปแต่แบงค์
เนี่ยฮะเดินเข้าร้านนู้นร้านนี้
ที่ชื่อชีวิตจริงยิ่งกว่าละครโพสต์เอาไว้นะครับ
หัวขโมยสองคนนี้ ไม่เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลย
เคอร์ฟิลล์ก็ไม่กลัวย่องไปงัด ประตูของตลาดมะจำโรงที่อำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
กลางดึกคืนวันพุธที่ผ่านมาฮะประมาณสักห้าทุ่มช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วนะ
งัดไปสามร้านที่อยู่ติดติดกัน เอาไปหมดมาม่าน้ำอัดลม พระเครื่องยังเอาไปนะ
แล้วก็เงินเหรียญ รวมแล้วประมาณเจ็ดร้อยก็เอาไป
ก่อนจะออกไปนะยังทำเป็นมีมารยาทดีปิดเต็นต์คลุมหน้าร้านให้เขาด้วย
ทำลายหลักฐานมากกว่า ทำลายหลักฐาน
ทำเขาสักขนาดนี้นะ นี่ฮะเจ้าของโพสต์นะครับ ได้ไล่เรียงดูเวลาแล้ว
คนร้ายลงมือก่อเหตุเข้ามาขโมยของแล้วก็ออกจากตลาดไปตอนห้าทุ่มกว่า
ช่วงเช้าเจ้าของโพสต์เขามาเปิดร้านก็มาเปิดร้านตามปกตินะฮะ
แล้วพบว่าลิ้นชักเก็บเงินในร้านถูกงัด แล้วก็ทรัพย์สินหายไปหลายอย่าง
สตางค์เหรียญบาทเหรียญอะไรเอาไปหมด
ร้านใกล้ที่อยู่ติดกันก็โดนเหมือนกัน
ก็เลยพากันไปแจ้งความที่สพสรรปะตองที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ตลาดแห่งนี้ครับ
ที่ถูกไอ้สองคนนั้นมันมาก่อเหตุอะนะฮะ
เป็นตลาดที่ขายหมดฮะอาหารสดอาหารแห้ง
ก็เปิดได้นะฮะอาหารสดอาหารแห้งอะไรพวกนี้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะครับ
บอกว่าร้านของเธอขายหลายอย่าง
น้ำขนมนมเนยอาหารสำเร็จรูป
ขายตั้งแต่เช้าถึงประมาณหนึ่งทุ่ม
พอปิดร้านจะใช้ผ้ามาขึงปิดรอบร้านเอาไว้
แต่ละร้านก็จะปิดแบบเนี้ยส่วนเจ้าของตลาด
เขาจะไปปิดล็อกประตูทางเข้าตลาด
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ตอนที่มาเปิดร้านตอนเช้า
พบว่าที่โต๊ะคิดเงินมีสมุดบัญชีวางทิ้งเอาไว้
แล้วเก๊ะเก็บเงินเหรียญก็ถูกแงะ ไปเปิดดูเนี่ยเหรียญที่เก็บเอาไว้ทอนเงินลูกค้า
ซึ่งมีอยู่ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทหายไป
ก็ไปขอดูกล้องวงจรปิด พบว่าสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มครึ่งของคืนวันก่อน
มีผู้ชายสองคน เดินมาเปิดผ้าคลุมร้านแล้วเข้าไปรื้อค้นเอาข้าวของเอาทรัพย์สินในร้านของเธอ
คือตามภาพจะเห็นว่ามันก็มาเลือกหยิบเลือกเอาไปแบบสบายใจ ค่ะ
เพราะไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ เขาปิดเขาไม่อยู่เคอร์ฟิลล์ ตลาดปิดพ่อค้าแม่ค้าไม่อยู่นะฮะ
เขาก็กลับบ้านเขาไม่ได้นอนเฝ้าที่ร้านเคอร์ฟิลล์ด้วยไม่มีใครออกอยู่แล้ว
อ่ามันก็เอาไปหมดนะเข้าร้านนู้นออกร้านนี้นะ
เอาน้ำอัดลมในร้านมาเปิดกินด้วยโอ้โหใช้มีดงัดเอาเงินเหรียญ
หยิบมาม่าหยิบเครื่องกระป๋องพระพุทธรูปอ่า
พระพุทธรูปที่ใช้บูชามันก็เอาไปนะครับ
ก่อนออกจากร้านก็ปิดผ้าคลุมให้ด้วย
ตอนที่มาที่เปิดเอาไว้ก็ปิดไว้ให้อีกนะเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะ

เธอก็ไม่รู้ว่าทำไมหัวขโมยมันถึงกล้าขนาดนี้
ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์มันยังกล้ามาก่อเหตุ
คือก็เลยบอกว่าคือไม่รู้ตำรวจจะตามจับได้เร็วช้าอะไรยังไงนะ
แต่ว่าเจ้าของร้านเขาฝากบอกว่าคือถ้าไม่มีกินมาขอดีดีกว่า
ใช่จริงนะอืม
อย่างว่าอย่างเราบอกว่าเศรษฐกิจเนอะเศรษฐกิจ
ใจเขาใจเราเขาก็ไม่รู้
อาจจะเอามาม่าไปไว้กักตุล

เสียหายเนอะเขาก็ทำมาหากินกันหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน

นี่เห็นไหมฮะ นี่เขาเป็นผู้หญิงกันนะเนี่ยเจ้าของร้านคนพนักงานคนที่อยู่ตลาด
เขาเป็นผู้หญิงเขายังทำมาหากินขายข้าวขายของเปิดร้านทำมาหากิน
ไอ้สองคนนี้เนี่ยในภาพจากล้องวงจรปิดก็ดูหนุ่มแน่น ขาแข้งก็ดีเนี่ยมีเรี่ยวมีแรง
มันไม่อายเลยมันไม่ละอายใจอะไรเลย

เขาจะไม่ได้ด่าว่าเออมาขอดีดีกว่ามาขอเขากินดีดีกว่า